เตือนกันนะคะเห็นข่าวแบบนี้แล้วเนี่ยนะคะการพนันก็ไม่ดีอยู่แล้ว
และการรวมตัวกันแบบนี้ก็ไม่ดีเพราะมันเสี่ยงต่อการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า
และถ้ายิ่งเห็นตัวเลขที่เคสเพิ่มขึ้นของวันนี้โอ้โหเก้าร้อยห้าสิบเก้าราย

ใช่ค่ะคือเยอะที่สุดแล้วนะคะตั้งแต่มีการแพร่ระบาดรอบใหม่มา
ทำให้ผู้ป่วยสะสมตอนนี้ค่ะ หนึ่งหมื่นสี่พันหกร้อยสี่สิบหก ราย
ดูรายละเอียดข้อมูลกันหน่อยนะคะจากการแถลงของนายแพทย์ทวีสินวิษณุโยธินโฆษกสบค.
กลับมาแถลงได้แล้วนะกลับมาทำงานได้แล้วนะคะ
วันนี้เพิ่มขึ้น เก้าร้อยห้าสิบเก้า รายค่ะ แบ่งเป็นแบบนี้
เป็นการติดเชื้อในประเทศ เก้าร้อยสามสิบเจ็ด ราย ส่วนใหญ่มาจากค้นหาเชิงรุกเข้าไปในชุมชนค่ะ
ไปเจอ แปดร้อยสี่สิบแปด ราย รวมถึงจากระบบเฝ้าระวัง แปดสิบเก้า ราย
เดินทางจากต่างประเทศเข้าสถานกักกันโรค ยี่สิบสอง ราย
ไม่มีผู้เสียชีวิตเพิ่มนะคะคงที่อยู่ที่เจ็ดสิบห้าศพค่ะ
ส่วนข้อมูลกลุ่มอายุผู้ที่ติดเชื้อวันนี้คุณหมอนะคะบอกว่า
ลักษณะทางระบาดวิทยาเจอในกลุ่มตั้งแต่อายุ ยี่สิบ ถึง สามสิบเก้า ปีมากที่สุดเลย
เพราะว่ากลุ่มนี้เดินทางปฏิสัมพันธ์กับคนเยอะ
เป็นวัยแห่งการเที่ยวเป็นวัยแห่งการดื่มแรงยังมีเยอะ
โอ้โห วัยทำงานด้วยออกไปทำงานด้วยเนี่ยนะคะ
ทำงานเสร็จแล้วก็อาจจะไปเจอเพื่อนเจอฝูง
และกลุ่มนี้เขาบอกมีปัญหาเพราะร่างกายแข็งแรงไง

ก็เลยไม่รู้ว่าตัวเองป่วยแล้วพอเดินทางไปในหลายพื้นที่บางทีก็ปล่อยปะละเลย
สวมหน้ากากอนามัยเจอเพื่อนก็พูดคุยกันนานหลายชั่วโมง
เนี่ยนะคะอันนี้ย้ำก่อนนะภาพที่เราเอามาให้ดูนี่เป็นภาพเก่านะ
ไม่ใช่ภาพปัจจุบันที่เขามานั่งทำงานนั่งคุยกันแบบไม่สวมหน้ากากอนามัยนะ
ให้คุณผู้ชมดูว่าแบบนี้ไม่ได้ ให้เห็นภาพเออ
ไม่ดีไม่ควรส่วนเพศเพศหญิงค่ะ
ติดเชื้อมากกว่าเพศชาย ในทุก กลุ่มอายุเลย อืม ทำไมอะเออ
หรือเราต้องลดการคุยกันคุณ เออหรือเพศหญิงคุยกันเยอะกว่าเพศชาย

อาจจะเป็นไปได้อ้าวส่วนข้อมูลต่อไปเกี่ยวกับเรื่องของโควิดสิบเก้า
เช่นเดียวกันนะคะแต่เป็นข้อมูลที่ผ่านมา
และก็มีการจัดปาร์ตี้วันเกิดที่โรงแรมแห่งหนึ่ง
ทำให้คนมีผู้ติดเชื้อเชื่อมโยงจากเหตุการณ์นี้
ปาร์ตี้วันเกิดกว่าสิบเก้ารายคือยังไม่รู้นะ
ว่าเกินนี้หรือเปล่าเกินไปเท่าไหร่แต่เบื้องต้นสิบเก้าราย
อายุระหว่าง ยี่สิบสามถึงสี่สิบ ปีหลากหลายอาชีพ
ทีนี้ระบุข้อมูลลงไปอีกหนึ่งในนั้นคือนักร้องนักแสดงอายุ ยี่สิบสาม ปี
ติดจากปาร์ตี้นี่แหละแล้วเริ่มมีอาการป่วยสิบสองมกราคม
แต่ไม่มีไทม์ไลน์แจ้งรายละเอียดตอนนี้ชาวเน็ตข้องใจ
นักร้องที่อายุยี่สิบสามปีที่ติดโควิดตอนนี้เป็นใครล่ะ
ไม่เห็นเปิดเผยออกมาเลยนะ คือต้องบอกว่าตอนนี้ทั้งไอจี
สายโทรศัพท์ของดีเจมะตูมก็คือโดนถล่มยับเลยอะไหม้เลยนะคะ
เพราะว่าคือหลายคนก็มองว่าเอาตกลงดีเจมะตูมเป็น
ปกปิดทำร้ายที่แท้จริงปกปิดบุคคลด้วยไหมหรือยังไง
คือตอนนี้ถาโถมเลยทีเดียว และทีนี้ก็คำถามอีกคำถามหนึ่งคือ
สองมาตรฐานเหรอเป็นคนดังและจัดงานที่คนไปรวมตัวกันอยู่เยอะแบบนี้ได้เหรอ?
เอาไปถามนายอนุทินชาญวีรกูลรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขนะคะ
ตอบเรื่องนี้บอกว่า แม้กฎหมายไม่ได้กำหนดไว้
เราขอความร่วมมือให้หลีกเลี่ยงการจัดงานสังสรรค์ขึ้นอยู่กับว่าใครร่วมมือหรือไม่
ถ้าไปบังคับเดี๋ยวก็โดนอีกหมายถึงเรานะ
เราโดนอีกไว้ ท่านเนี่ยโดน อีกเนี่ยอ่า เราพยายามขอความช่วยเหลือขอความร่วมมือ ภาครัฐ ภาครัฐเออ
ถ้าไม่ได้ก็ให้สังคมประนาม โอ้ย ให้สังคมประนามเลยเหรอ? อืม
ก็ทุกวันนี้จริงก็เป็นแบบนั้นอยู่เหมือนกันนะคะสังคมก็
สังคมก็กล่าวโทษอะแหละเนอะตั้งตั้งคำถามอืม
เป็นลักษณะการตั้งคำถามเอาปิดท้ายด้วยข่าวดีกันหน่อยเรื่องวัคซีน
วัคซีนโควิดสิบเก้านะคะคุณอนุทินเปิดเผยเพิ่มเติมค่ะ
บอกว่าเตรียมความพร้อมในการฉีดแล้วจะมาจากบริษัทแอสตราเซเนกาค่ะ
จะเข้ามาล็อตแรกกุมภาพันธ์นี้ห้าหมื่นโดสจากนั้นกระจายไปตามจุดต่าง
เริ่มฉีดสัปดาห์ที่สามแต่ก็มีดีเดย์อยู่ก็คือวันวาเลนไทย
วันแห่งความรัก สิบสี่ กุมภาพันธ์ จะฉีดเข็มแรกในประเทศไทย
กลุ่มแรกบุคลากรทางการแพทย์นะคะที่เป็นหน้าด่านในพื้นที่เสี่ยง
แต่ก็จะต้องลงทะเบียนแอปพลิเคชันหมอพร้อม หมอพร้อม
แอปพลิเคชันใหม่อีกแล้วเหรอคะ หมอพร้อมคุณหมอก็ต้องพร้อมที่จะลง
ถ้าคุณหมอไม่พร้อมลงคุณหมอจะกลายเป็นหมอไม่พร้อมทันที
คุณหมอต้องลงวันที่สิบสองกุมภาพันธ์นะคะ
ขออภัยนะคะเมื่อฉีดวัคซีนเดินเมื่อวัคซีนมาถึงไทย
ต้องให้ออยและกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์กระทรวงสาธารณสุขตรวจสอบว่า
ปลอดภัยหรือเปล่าก่อนที่จะเอาไปฉีดให้ประชาชน
ที่ดิฉันบอกไทม์ไลน์ไปที่วันแรกของการฉีดก็คือ สิบสี่ กุมภาพันธ์วันวาเลนไทน์เนี่ยนะคะ
อย่างไรก็ตามนี่เป็นไทม์ไลน์เบื้องต้นก่อน
แต่อย่างแรกเลยจะต้องตรวจสอบก่อนว่าปลอดภัยไหมถึงจะฉีดได้ค่ะ
ค่ะรวมถึงหลายคนเป็นห่วงผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรสาคร
ว่าตกลงแล้วหลังจากที่ข่าวลือออกมาเนี่ยอาการท่านเป็นยังไงบ้างนะคะ
เรามีข้อมูลมาให้ค่ะนายแพทย์ประสิทธิ์วัฒนภาคณบดี
แพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาล ออกมาเปิดเผยความคืบหน้าอาการนายวีรศักดิ์วิจิตรแสงสี
เพื่อตรวจหาโควิด สิบเก้า ครั้งที่สาม

ซึ่งทางทฤษฎีถือว่าจบแล้ว

ผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรสาครแล้วนะคะ
ทีนี้จากการตรวจหาเซลล์จากน้ำในปอด

เบื้องต้นก็คือการติดเชื้อในปอดนั้นดูดีขึ้น
เพราะฉะนั้นยาปฏิชีวนะที่ให้ประมาณหนึ่งสัปดาห์ถือว่าได้ผลดีค่ะ
และสองวันที่ผ่านมาเนี่ยผู้ว่าไม่มีไข้เลย
ก็ถือว่าอาการจากการติดเชื้อนั้นดีขึ้น
ส่วนการเจาะคอก็ทำให้การดูแลเนี่ยง่ายขึ้นนะคะ
แต่ตอนนี้สิ่งสำคัญที่สุดที่ต้องดูแลและอย่างใกล้ชิดเลย
ตอนนี้มีการลดยาอักเสบของปอดแล้วนะคะซึ่งก็เป็นคนละตัวกันกับยาปฏิชีวนะ
คือเป็นยาที่เขาจะต้องให้ควบคู่กับการให้ยาลดการสร้างผังผืดนะคะแล้วก็ต้องติดตามการฟื้นตัวของปอดด้วย
สิ่งที่เป็นสัญญาณบอกเหตุว่าดีอีกอย่างหนึ่งก็คือระบบทางเดินอาหารกลับมาทำงานได้ดีแล้วนะคะ
ตอนนี้ให้อาหารทางสายเข้าไปที่ลำไส้ได้แล้วค่ะ
ภาพรวมเนี่ยนะคะสภาพของผู้ว่าวีรศักดิ์ตอนนี้ถือว่าคงที่แล้วก็มีแนวโน้มที่จะดีขึ้น
รอเวลาอาจจะหลายวันหน่อยเพราะว่าต้องรอดูเรื่องการทำงานของปอดนะคะว่ายาที่ให้ไปเนี่ยทำงานดีไหม ทำงานเป็นยังไงบ้าง ค่ะ ค่ะ
ส่วนผลเอ็กซาเรย์คอมพิวเตอร์นะคะเห็นการอักเสบเป็นหย่อมในเนื้อปอด
แต่ยังบอกไม่ได้ว่าปอดยังเหลือทำงานได้อีกกี่เปอร์เซ็นต์
บอกได้แค่ว่าพอให้ยาลดการอักเสบและดูกระแสเลือดอย่างพวกออกซิเจนต่างเนี่ย
เท่ากับว่าตอนนี้ไม่มีอะไรแย่ลงนะคะ
ทุกอย่างยังคงอยู่ยาก็เพิ่งให้ก็ต้องรอให้ยาทำงานก่อน
แล้วก็ขอความกรุณาแบบนี้นะคะ
อย่าเชื่อข่าวลือหรือไล่โทรศัพท์ไปสอบถามครอบครัวผู้ว่าวีรศักดิ์
เพราะตอนนี้ครอบครัวตกใจ
หลังจากที่ก่อนอันนี้มันมีข่าวลือเรื่องที่ผู้ว่าเสียชีวิตใช่ไหม
คือนอกจากคนจะส่งไลน์คุยกันจริงหรือเปล่าเธออย่างนู้นอย่างนี้แล้วเนี่ย
มีคนโทรไปหาครอบครัวไงบางคนที่รู้จักครอบครัว
อาจจะโทรไปหาลูกสาวหรือเพื่อนเครือญาติอะไรอย่างนี้ว่าจริงไหมอะไรอย่างเงี้ย
ฝั่งครอบครัวเองเขาก็ตกใจเหมือนกัน
ส่วนคุณผู้ชมที่อยากจะให้กำลังใจ

ถ้าใครสงสัยจริงอยากจะโทรหานายแพทย์ประสิทธิ์บอกโทรหาผมเถอะ
ไม่ต้องโทรหาครอบครัวผู้ว่าโทรหาผมนี่แหละนายแพทย์ประสิทธิ์วัฒนภา
คณะบดีคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาล ค่ะ